เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะสำหรับการสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศ
ครั้งที่สามสิบสามที่จังหวัดอุดรธานี
ซึ่งก็มีปฏิญญาอุดรธานีออกมานะคะ
คือภาคเอกชนพร้อมจะให้ความร่วมมือกับภาครัฐ

ให้เศรษฐกิจไทยในปีหน้าเติบโตให้ได้ถึงร้อยละสี่
ติดตามจากรายงานของคุณนัทนิชาดอนสุวรรณค่ะ
นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
เป็นตัวแทนรัฐบาล รับมอบสมุดปกขาว
ซึ่งเป็นข้อเสนอจากเวทีสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศ
ครั้งที่ สามสิบสาม ซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานี
โดยให้คำสัญญาว่าจะนำข้อเสนอที่ได้รับ
ไปเป็นแนวทางขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในปีหน้า
และขอความร่วมมือภาคเอกชนให้ความสำคัญกับแนวทางประชารัฐ
เพื่อยกระดับขีดความสามารถของประเทศ
พร้อมกระตุ้นภาคเอกชนร่วมขับเคลื่อนประเทศด้วยนวัตกรรม
นำเทคโนโลยีมาเพิ่มมูลค่าให้สินค้า
ซึ่งจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถ
การแข่งขันของประเทศในเวทีโลก
ผมเชื่อว่าอนาคต
ด้วยการร่วมมืออย่างนี้เนี่ย
รูปธรรมแห่งความสำเร็จนั้นมันจะเกิดขึ้น ในอัตราเร่ง
ยิ่งเรามีนายกรัฐมนตรีที่เอาจริงเอาจัง
ขับเคลื่อน อยู่ตลอด
ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นสัญญาณที่ดีมากๆ
หอการค้าไทยได้ใช้เวทีสัมมนาครั้งนี้
ประกาศปฏิญญาอุดรธานี
ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่เอกชนแสดงความตั้งมั่น

ผลักดันการพัฒนาเศรษฐกิจระดับภูมิภาค
และระดับประเทศให้หลุดพ้นกับดักรายได้ปานกลาง
เพื่อให้เศรษฐกิจเติบโตร้อยละสี่ถึง
ให้ฟื้นตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว

ขยายตัวไม่ต่ำกว่าร้อยละสี่ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
และมุ่งสู่เป้าหมายการขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจไทยหลุด
พ้นจากกับดักรายได้ปานกลาง ภายใต้ยุทธศาสตร์เศรษฐกิจ สองพันยี่สิบ
ของหอการค้าไทย หอการค้าไทยยังสำรวจความคิดเห็นของสมาชิก
เกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจภูมิภาค ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยเห็นตรงกันว่าเศรษฐกิจไทยผ่านจุดต่ำสุดแล้ว
ซึ่งเป็นผลจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลที่เริ่มเห็นผล
แต่มีหลายโครงการที่ยังดำเนินการล่าช้า ทำให้ปีนี้เศรษฐกิจจะขยายตัวเพียงร้อยละสาม
ต่ำกว่าประมาณการเดิม ขณะที่การส่งออกจะติดลบร้อยละ ห้าจุดสาม
และปีหน้าเศรษฐกิจจะเริ่มฟื้นตัวชัดเจนในไตรมาสที่ สาม
หรือช่วงครึ่งหลังของปีทำให้เศรษฐกิจทั้งปีเติบโตได้ร้อยละสี่
ขณะที่การส่งออกจะกลับมาขยายตัวที่ร้อยละสี่
แต่ยังมีความเสี่ยงที่ต้องติดตาม คือภาวะเศรษฐกิจโลก
และความต่อเนื่องจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล
สำหรับข้อเสนอแนะของภาคเอกชนที่จัดทำเป็นสมุดปกขาว
มาจากการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ สาม กลุ่มย่อย
เรื่องการสร้างความแตกต่างด้วยบริการเชิงสร้างสรรค์
ท่องเที่ยว ธุรกิจสุขภาพ ธุรกิจดิจิทัล
จำเป็นต้องสร้างเอกลักษณ์ของท้องถิ่น
จากอัตลักษณ์ที่มีมูลค่าเพิ่ม
โดยนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสม
เรื่องการขับเคลื่อนธุรกิจด้วยนวัตกรรม

ต้องนำนวัตกรรมมาสร้างมูลค่าเพิ่ม
ด้านการผลิตและทันต่อการเปลี่ยนแปลงของกระแสโลก
เรื่องประสิทธิภาพและมาตรฐานของเกษตรและอาหาร
ต้องวางแผนการผลิตตามยอดคำสั่งซื้อ
หรือมีการหาตลาดที่เป็นเป้าหมายแรก
พร้อมสร้างมาตรฐานสินค้าให้เป็นที่ยอมรับของตลาด
ซึ่งทั้งหมดจะเป็นส่วนสำคัญที่ผลักดันให้เศรษฐกิจไทย
ในปีหน้าเติบโตได้ไม่ต่ำกว่าร้อยละสี่
ณัฐอิชา ดอนสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน